คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน
ระดับเอเชียกันที่ประเทศเกาหลีใต้มาค่ะ
วันนี้ค่ะออกมาเปิดใจถึงความรู้สึกกันแล้วไปฟังกันดูค่ะ
คือเขาก็ดูจากผลงานที่โดดเด่นครับ
แล้วเขาก็เขาก็เลือกเรามาทั้งสองคนนี้ครับมาจาก

ภูมิใจครับแล้วก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าก็ไปกับน้องใหม่สองคน
ก็คุยกันรู้เรื่องแค่นี้ครับ หนังเราเพิ่งไปฉายเองค่ะ
ใช่ครับก็มีพี่มากเคยฉายครับแต่น่าจะสักพักแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
พักแล้วก็คนก็คนก็ชอบ ก็ต้องแสดงความยินดีกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
จากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นดราม่าชุดพรมแดงเจ้าปัญหาค่ะ
หลังจากที่เธอเนี่ยสวมชุดนี้นะไปร่วมเดินพรมแดงที่เทศกาลหนังเซี่ยงไฮสำหรับสาวใหม่ดาวิกา
ก็เลยถูกวิจารณ์กันเละเลยนะคะงานนี้สาวใหม่ว่ายังไงไปฟังค่ะ
ถ้าสมมุติให้ย้อนเวลากลับไปได้เราก็จะใส่ชุดเดิมนะเพราะเราภูมิใจในแบรนด์ไทยที่เราเลือกไปด้วยแล้วเรารักพี่ใหม่มากค่ะ
แล้วในทุกทุกสิ่งที่ที่เราใส่ไปเนี่ยอย่างแรกเลยเราเราปรึกษาทุกคนอยู่แล้วค่ะปรึกษาทั้งคนในวงการแฟชั่นผู้ใหญ่ที่เคารพ
ของแบบนี้คนเราชอบไม่เหมือนกันอะไรที่ใหม่มองสวยบางคนก็มองว่าสวยด้วยบางคนก็อาจจะยังไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็เป็นความคิดของแต่ละคน
ทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยเอาไปโยงว่าแบบเฮ้ยตอบกับคนที่ว่าเรื่องชุดเราหรือเปล่า
ไม่ไม่มีไม่มีใหม่ไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนค่ะใหม่แบบชิลมากคืออยู่ตรงนี้มานานแล้วแล้วเรารู้ว่าเราเราควรทำตัวยังไงแล้วค่ะ
ไม่มีทางที่จะไปทำอย่างนั้นไม่ต้องกลัวเราไม่ว่ากลับ เราเป็นฝ่ายยอมรับคำวิจารณ์
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยใหม่ดาวิกาสตรองเบอร์แปดมากคุณ
เพราะว่าตั้งแต่เธอเข้าวงการบันเทิงมาเนี่ยนะมีกระแสดราม่าเข้ามาตลอดเวลาแต่เธอก็สามารถรับมือมันได้